เล่าเข้าปากเกิดอะไรขึ้นคะพูดไม่เข้าหู
เข้าปากแต่คำพูดไม่เข้าหูนะคะท้าตีท้าต่อยกันสุดท้าย
รุ่นน้องทนไม่ไหวนี่นี่อะไรนะหยิบไม้ยาวขนาดนี้อุ้ย
ฟาดจนรุ่นพี่ที่ชื่อสงการเห็นไหมวิ่งเข้าใส่น่ะ
ใช่พยายามถอยหลังหนีใช่เขาท้าตีท้าต่อยกันนี่อุ้ย
ฟาดเข้าไปแล้วจนเขาล้มลงไปนึกว่าจะจบไม่จบ
เป็นสิบรอบพี่อุ๋ยฟาดจนเลือดอาบทั้งตัว
หน้าตาปูดบวมอะโอ้โหดีนะไม่ตายอะ
แต่ฝั่งนั้นเขามือเปล่าไงใช่ไหมอันนี้มีไม้อะ
ใช่แล้วฝั่งนั้นอายุเยอะกว่าด้วยนะคะ
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ
คนก่อเหตุคือนายคนึงอุตุพรอายุยี่สิบเก้าปี

พุ่งเข้าไปฟาดนายสงกรางใจกลางอายุสี่สิบสี่ปี
ตีจนเขาสงกรานเนี่ยล้มลงไปที่พื้น
ฟาดฟาดฟาดฟาดลงไปแบบไม่ยั้ง

รวมรวมแล้วเกือบสิบทีเลยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยรีบวิ่งเข้ามาช่วย
เขาบอกตอนนั้นนายสงกรานคือร่างนี่เลือดอาบ
หน้าตาปูดบวมกู้ภัยต้องรีบปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ญาติคนเจ็บเล่าบอกว่าตอนแรกก็ได้ยินเสียงเออะโวยวาย
สักพักนึงเสียงมันเริ่มดังสนั่นลั่นโอ้โหดูสภาพนายสงกรานเนี่ยค่ะ
ยับเลยอะนิ่งเลยเนี่ย
ได้ยินเสียงเอเอาไว้เสร็จพอญาติเดินออกมาดู
ก็เห็นนายสงกรานนอนจมกองเลือดแล้วค่ะก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
ตำรวจสพเทิงพอได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่เลยนะคะ
คุมตัวนายคนึงเอาไว้ได้นายคนึงก็เล่าบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เหล้าอยู่ในบ้านนายสงกรานเลยทีนี้พอต่างคนต่างเมาอะ
นายสงกรานก็ท้าทายเขาจนถึงขั้นชกต่อยกัน
เขาเห็นท่าไม่ดีคิดว่านายสงกรานมีอาวุธ
ก็เลยเดินออกไปแล้วไปคว้าไม้ที่อยู่ข้างทาง
กลับไปกระหน่ำตีนายสงกรานจนล้มอยู่ที่กองไม้ริมทาง
เขาบอกเขาตีซ้ำไปเนี่ยเกือบสิบครั้งได้แล้วเขาทำไงรู้ไหมพี่อุ๋ย
ยังไงฮะ เขาบอกเขาหยิบกองไม้โยนใส่นายสงกราน
หวังจะจุดไฟเผาค่ะ เออขนาดนั้นเลย เหรอ
เขาบอกเขาเจ็บใจที่ถูกท้าตีท้าต่อยแต่เพื่อนบ้านอะออกมาตะโกนบอกหยุด
หยุดหยุดเขาถึงได้เดินออกจากที่เกิดเหตุ
สักพักก็เดินวนมาดูอีกรอบนึงจนถูกจับตัวได้ในที่สุดนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานักเลยทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนไม้ของกลางเนี่ยตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐานประกอบดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ